ยังติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับกรณีทหารวิสามัญ
ฆาตกรรมนักกิจกรรมชาวลาหู เดี๋ยวเรื่องนี้ให้คุณพีรวัตรมาเล่าต่อเนื่อง
เมื่อวานนี้ได้ยินคำสัมภาษณ์ของผู้บัญชาการ
ตำรวจภูธรภาคห้าไปแล้วเบื้องต้นบอกว่าก็มีพฤติการของ
จะอุหรือว่าชัยภูมิป่าแสเนี่ยจะไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
มีข้อมูลมีหลักฐานอยู่พอสมควร
วันนี้แม่ทัพภาคที่สามออกมาบอกเหมือนกันว่า
ที่ทหารทำไปถือว่าสมเหตุสมผล
เพราะอะไรมาดูพร้อมๆกันครับคุณเขม สอนครับเชิญค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมพบกับผมพีรวัตรอัธนาคนะครับ
กรณีการวิสามันจะอุหรือนายชัยภูมิป่าแสนะครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า
คดีนี้เองเนี่ยตำรวจก็พบว่ามีพฤติการว่า
ผู้เสียชีวิตนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินเรื่องของรถที่ขับในวันที่เกิดเหตุ
รวมทั้งเรื่องของอายุที่หลายคนบอกว่าอายุ สิบหก สิบเจ็ด ไม่น่าไปยิงเขาเลย
แต่จริงแล้วมีบัตรหลักฐานชัดเจนว่าจะอุเนี่ยนะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ในวันนี้ความคืบหน้าในฝั่งของแม่ทัพภาคที่สามก็บอกเหมือนกันนะครับว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ถือว่าทหารทำไปอย่างสมเหตุสมผล
ที่สำคัญคือมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพวินาทีเกิดเหตุการณ์ในวันนั้นได้

เพราะข้อมูลของสองฝั่งคือทั้งฝั่งที่
มองการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะมีข้อมูลชุดหนึ่ง
ในฝั่งที่มองความเห็นใจของจะอุก็มีข้อมูลอ้างอิงอีกชุดหนึ่งเหมือนกัน
จแหม่มโพดำครับเกาะติดประเด็นทหารวิสามัญนายชัยภูมิป่าแสหรือว่าจะอุ
นักกิจกรรมชาวลาหูนะครับบอกว่ายังไงทางทหารเขาก็มีหลักฐานทางการเงินลาหูนะ
ตามตามข้อมูลนี้น่าสนใจ
โดยความเห็นส่วนใหญ่ครับของคนโลกโซเชียลนั้นวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่
และมีบางคนเนี่ยมาแสดงความคิดความเห็นเกี่ยวกับข้อกฎหมายด้วย
แล้วก็ยังมีคนในโลกโซเชียลนะครับจำนวนมากที่กำลังติดตามแล้วก็รอผลสรุปจากกรณี

เพราะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับนักกิจกรรม และก็เป็นประเด็นที่คนส่วนใหญ่นั้นให้ความสนใจ
เพราะก่อนหน้านี้หลายคนออกมาพูดแล้วนะครับนายกรัฐมนตรีก็พูด
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็พูด ทางด้านโฆษกของกองทัพบกก็พูดเหมือนกัน
และมั่นใจว่าจะทำคดีนี้อย่างโปร่งใสมีการตั้งกรรมการขึ้นมาเพื่อจะตรวจสอบการทำงาน
กรรมการสิทธิ์เองก็แนะนำว่าควรจะต้องชี้แจงให้ชัดเจนเรื่องยาเสพติดเป็นเรื่องหนึ่ง
การทำงานของเจ้าหน้าที่ป้องกันตัวเกินกว่าเหตุหรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
แม่ทัพภาคที่ สาม วันนี้ครับคุณผู้ชมพลโทวิจักษ์สิริบรรศพบอกว่ากรณีนายชัยภูมิป่าแสนักกิจกรรมชาวลาหูที่ถูกวิสามัน
กองทัพภาคที่สามเองก็เสียใจต่อการเสียชีวิตในครั้งนี้นะครับ
แต่ในข้อเท็จจริง เมื่อวานนี้เนี่ยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าชี้แจงไปแล้วบางส่วน
ว่าผู้ตายเนี่ยมาเกี่ยวข้องกับกระบวนการยาเสพติดตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา
โดยการจับกลุ่มที่ด่านในวันนั้นจากการดูภาพกล้องวงจรปิด
ถือว่าเป็นการจับกุมตามปกติทหารไม่ได้ถืออาวุธใดๆในตอนแรก
นอกจากชุดปฏิบัติการพิเศษถืออาวุธเวลาเข้าเวรยามตามปกติ
ก็ถือว่าเป็นการตรวจค้นรถธรรมดา แล้วก็เกิดการขัดขืนจึงจับอาวุธขึ้นมา
หลังเกิดเหตุเข้าไปดูแลเยียวยาครอบครัวเท่าที่ทำได้ในฐานะคนไทยด้วยกัน
ส่วนคดีความก็ต้องว่ากันไปตามหลักฐานข้อเท็จจริงนะครับ
นี่คือความคืบหน้าเบื้องต้นจากแม่ทัพภาคที่สามในวันนี้นะครับ